ช่วงนี้ฮิตอะคุณฮิตจริง
จริงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองฮิตจนว่าของมันขาดตลาดกันไปเลย
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดของน้องคนนี้
ทำไมทำไมถึงได้เล่นเก่งขนาดนี้

เขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดแบบใส
ใช่เหรอ ใช่ ใสคือโปร่งใส

จ้า เออนั่นแหละก็อยู่ใสคะ
อยู่ใส่ล่ะสเก็ตบอร์ดไหนอะ

อึ้งไปเลยเหรอ คุณอึ้งทำไมคะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดทิพย์ ยังไงอะเนี่ย
อธิบายคำว่าทิพย์ให้ชาวโลกตลอดข่าวรู้กัน
เป็นยังไงครับคำว่าทิพย์เนี่ยมันคือการมโนหรือจินตนาการว่า
มันมีจริงแต่มันไม่มีจริงอย่างเช่นดิฉันมีแฟนทิพย์
ว่าดิฉันไม่มีแฟน แต่เหมือนทำเหมือนมี
ก็เลยคิดว่าเหมือนมีแฟนทิพย์ แต่ว่าก็คือ ค่ะอย่างน้อง
เก็ตบอร์ดน้องเขาจินตนาการว่าเราเลยกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ